ส่วนประเด็นเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของแรงงานบ้าง
ทางกลุ่มของตัวแทนแรงงานเขาเข้ายื่นเรื่อง
ขอรัฐบาลบอกว่าขอปรับเถอะ
ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยให้เป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท
ทีนี้ถ้าฟังกลุ่มของผู้ประกอบการหรือนายจ้างเนี่ย

แต่ทางฝั่งผู้แรงงานเขาก็ชี้แจงเหตุผล
บอกว่าค่าแรงขั้นต่ำมันไม่ได้ปรับมาตั้งสามปีแล้วนะคุณ

สามร้อยสามสิบเอ็ดบาทจริงมันไม่ได้พอกับค่าคือ
หมายถึงของเนี่ยมันแพงขึ้น พอได้ค่าแรงเนี่ยที่มันเท่านี้ใช่ค่ะ
แล้วจะไปซื้อของมันก็ไม่พอที่จะ
ไม่พอแล้วยุคนี้ต้องข้าวของแพงจริงน้ำมันก็ขึ้นนะคะ
อะวันแรงงานแน่นอนว่าทีมข่าวไทยรัฐก็ลงพื้นที่อะค่ะ
นครราชศรีมาจะได้ไปถามความเห็นของกลุ่มแรงงาน
ว่าเขาอยากให้มีการปรับขึ้นยังไงบ้างค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทที่เรียกร้องกันไปเนี่ย
บอกว่าทุกวันนี้คือรายได้ต่ำมากสวนทางกับข้าวของเครื่องใช้
อุปโภคบริโภคมันปรับตัวขึ้นทุกอย่าง
มันเลยไม่สมดุลกันระหว่างรายได้กับรายจ่ายค่ะ

แต่ของกินของใช้อะไรมันแพงหมดเลยนะคะ
อย่างมาม่าคือไม่ปรับมาตั้งนานแล้วตอนนี้มันก็ปรับขึ้นนะคะ
ตอนนี้คนงานเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ไหวแล้วจริงจริง
ค่าน้ำมันค่าก๊าซหุงต้มค่าวัสดุก่อสร้างขึ้นราคากันหมดนะคะ

รายรับที่เข้ามาเนี่ยมันมีน้อย
แต่ชีวิตประจำวันที่ต้องใช้จ่ายในแต่ละเรื่องของวันหนึ่งวันหนึ่ง

พอมันสูงกว่ามันก็เลยกลายว่าทำให้ทุกคนที่เป็นแรงงาน
เหมือนสู่ภาวะที่จะเขาเรียกติดลบนะครับ

มันก็เลยกลายว่ายิ่งทำมันก็มีแต่
เหมือนจะมีหนี้มีสินเพิ่มตามเข้ามา
มันก็เลยทำให้ทุกวันนี้หลายคนเขาก็เครียดนะครับ
นายสุริยาเขาบอกด้วยนะคะว่ายังไงก็อยากให้ให้มองแรงงานเนี่ย
ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศนะ
เพราะถ้าไม่มีแรงงานประเทศจะพัฒนาไปได้ยังไง
ในเมื่อไม่มีการก่อสร้างถนนหนทาง
ระบบสาธารณูปโภคต่างที่จำเป็น

ขอเป็นอีกเสียงหนึ่งเรียกร้องไปยังผู้บริหารประเทศ
จะได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของแรงงานด้วยนะคะ
ต้องรอการ พิจารณาต่อไปนะเรื่อง นี้ อืม เออ ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าบทสรุปเรื่องนี้
จะขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนเพราะเขาก็บอกเองว่า
ถ้าไม่ถึง สี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็ขอสัก สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ก็ยังดี ค่ะ